พูดถึงเรื่องของตำรวจไปดูตำรวจต่อกันเลยนะคะ
ตำรวจคือผู้พิทักษ์สันติราช
คนที่ถูกโกงจากการซื้อของออนไลน์ตำรวจว่า
ก็เป็นหน้าที่ของผมอีกแหละที่จะต้องจัดการเรื่องนี้นะคะ
ตำรวจก็เลยคิดว่าป้องกันไว้ดีก่อนไหม

เป็นเพลงลักษณะคำเตือนคนซื้อของออนไลน์ไปดูคลิปค่ะ เฮ้ยเธอโดนอะไรมานะทำไม
ตาดูมองเฮ้เธอโดนอะไรมานะ เฮ้เธอน่าจะโดนโกงมาสั่งของเราไม่ได้ของเฮ้เธอทำยังไงมาล่ะ ซื้ออะไรแอปอะไรก็เช็คให้มันดีก่อนช่วงนี้ฉันจะเตือนก่อนให้เธอระวังก่อนโอนนะช่วงนี้ระวัง

แทบจะไม่ใช่ตำรวจแล้วแทบจะเป็นนักแสดง
ช่วงนี้เราได้เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยแสดงความสามารถนี่แหละ

อินเนอร์แรงมากและเสียงเพราะแบบนี้

ช่วงนี้ระวังหน่อย
พันธุ์ตำรวจตรีหญิงสุภรัตยาอุ้ยหาสารวัตรสอบสวน

สพปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ
เอาเพลงช่วงนี้ของคุณอาตอมชนกันมาคอฟเวอร์เลย

จะเห็นว่าเนื้อร้องเป็นการเตือนสติประชาชน
สถานการณ์แบบนี้คนช่อกงเยอะ
เขาบอกว่างานมันล้นมือพนักงานสอบสวน

เกี่ยวกับเรื่องของปล่อยเงินกู้ออนไลน์อีก

เวลาที่มีคนโดนหลอกโดนโกงมาแจ้งความ

ไม่อยากให้ใครต้องเดือดร้อนแบบนี้

แต่ทีนี้พอบอกเตือนธรรมดาไม่ค่อยจะฟังกัน

แล้วก็อ๋อซื้อของหลังจากนี้ไป
จะต้องเช็คเหมือนสารวัสทรายสะกดจิต

เห็นแววตาและกราบในอินเนอร์ของสารวัตร
สักหนึ่งช็อตแววตาส่งคุณผู้ชม
ช่วงนี้ระวังหน่อย
ระวังกันไประวังกันไปคุณผู้ชม